วัสดุแต่งกลิ่นสังเคราะห์นะคะ

อะใช่ครับเป็นสกัดเย็น ใช่ ใบเตย กินใบเตย

ไม่รู้อะไรถูกสุดแต่กลิ่นหอมทั้งสามกลิ่นเลย
แต่ต้องให้เข้าไปข้างในก่อนเพราะว่ากลิ่นไม่ค่อยดีแล้ว
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ

ที่สี่ค่ะน้องกล้าค่ะคำถามข้อนี้ค่ะมูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
สังเกตให้ดีค่ะแตกต่างกันที่กลิ่นค่ะคิดว่าอะไรถูกสุด
อะไรถูกสุดครับ อันนี้มีมะลินะคะส้มแล้วก็กลิ่นใบเตย

ยากนะเนี่ย ยากเหมือนกันอันนี้คือ
พี่ไม่รู้จะช่วยยังไงเลยอะ ใช่ซึ่งจริงๆแล้วทุกข้อพี่
อันแรกค่ะกลิ่นมะลิค่ะที่น้องกล้าไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
จ้ะหวานหวานชำ
สุดท้ายค่ะกลิ่นใบเตยต้องถูกกว่ายี่สิบบาท
นะถ้าแพงกว่ายี่สิบบาทโอเคบ๊ายบาย
เนอร์กลิ่นใบเตยราคาอยู่ที่
มะลิถูกสุดเลยนะคะ
ตอบผิดเสียดายกล้า

ไหมอะ เสียดายตังค์ไหม ไม่เป็นไรครับ ก็เสียดายครับ มันคือเกมนะ นะเดี๋ยวพี่แบ่ง

ตัวพี่นุ้ยให้ ได้ไหมฮะ สงสารน้องพี่นุ้ย พี่เป๊กดีกว่ามั้ง

ดีกว่า เป๊กรับแต่ใบกำกับภาษีค่ะ เงินนั่นพี่ ของสามี
ถาเก็บไปแล้ว ใช่ให้พี่ ถาไปแล้ว โอ้น่ารักอะ พี่ก็ เหมือนกันชีวิตพี่
เมียก็เก็บมันมันอยู่กระทรวงการคลัง ไปหาเองนะลูกนะ นะกล้ายังหนุ่มนะ

ช็อปสินค้าอะไร มีหลายอย่างเลยที่ผมไม่รู้
ถ้าย้อนอดีตกลับไปได้จะหยุดในข้อที่แล้วไหมคะ

คุณกล้าตอบผิดในข้อที่สี่
กลับบ้านมือเปล่าอย่างน่าเสียดายไปอีกคนและวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว
เจอกันใหม่ตอนหน้ารับรองว่าสนุกเหมือนเดิม
แต่ยังมีคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านมาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านกูโรตีชาชักสามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
โรตีข้าวโพดชีสช็อกโกแลต สอง โรตีทิชชู่วิปครีมคาราเมล สาม โรตีกล้วยชีส
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้า เฟซบุ๊ก แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้องก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม
เฮ้ย มาซื้ออะไรอะ

ผีเด็กๆอายุประมาณสักสิบสี่
อ่า จับไป ไอ้

ขอให้ลูกค้าเข้าเยอะๆ ขอให้ขายดิบขายดีไปเทน้ำเทท่า

เจ้าพระคุ ณ สา ธุ

เออไปหยิบมาไง
เขาบอกขี้ผึ้งนิดนึง เดี๋ยวก่อนนะมึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยว